แตกตื่นกันทั้งขบวนรถไฟเลยนะคะ
คือแล้วยิ่งช่วงนี้กระแสโควิดระบาดเนี่ย

คุณผู้ชมผู้ชายคนหนึ่งอายุสามสิบแปดปี

ไปประกอบพิธีทางศาสนาที่ปัตตานี

ปรากฏว่าเสียชีวิตบนรถไฟ แน่นอนว่าคนที่เป็นผู้โดยสารเนี่ย
สิ่งที่เขาคิดเลยสิ่งแรกคือน่าจะเสียชีวิตจากโรคโควิดหรือเปล่า
สุดท้ายแล้วต้องนำขบวนรถไฟขบวนนี้ค่ะเข้าจอดที่สถานีรถไฟหัวหินนะคะ
เพื่อให้เจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็สาธารณสุขจังหวัดเนี่ย
ขึ้นไปบนขบวนรถไฟนำศพของผู้ตายเนี่ย
ไปชนะสูตรหาสาเหตุการเสียชีวิตแล้วไปตรวจว่าเสียชีวิตจากโรคโควิด สิบเก้า หรือเปล่า
นะคะตำรวจก็ไปดูแบบนี้นะคะผลออกมาแล้วนะคะ
คุณผู้ชมลองฟังข่าวนี้ดูว่าใช่หรือไม่ใช่ที่ผู้ชายคนนี้เสียชีวิตนะคะ
โรคโควิดสิบเก้าคุณผู้ชมดูก่อนนะคะว่าผู้เสียชีวิตเนี่ย
ชื่อว่านายเอกสิทธิ์เจริญพันธ์อายุสามสิบแปดปีชาวจังหวัดนนทบุรีค่ะ
นี่สภาพศพตอนที่นอนเสียชีวิตนะคะเสียชีวิตอยู่บนพื้นรถไฟ
เจ้าหน้าที่ก็ตรวจชนะสูตรตามร่างกายคือตรวจเบื้องต้นเนี่ย
ไม่พบบาดแผลใดนะคะคาดว่าเสียชีวิตมาแล้ว
สักประมาณหนึ่งชั่วโมงกู้ภัยก็ต้องรีบนำศพเนี่ย
ส่งโรงพยาบาลหัวหินให้แพทย์ตรวจอย่างละเอียดอีกครั้ง
ท่ามกลางเสียงวิพากษ์วิจารณ์ของคนแถวนั้นของผู้โดยสารว่า
ผู้ชายคนนี้อาจจะเสียชีวิตจากโรคโควิดสิบเก้าหรือเปล่านะคะ
ทีนี้เรามีโอกาสไปพูดคุยกับเพื่อนผู้ตายเล่าบอกว่า
ก่อนหน้านั้นเพื่อนพร้อมกับผู้ตายเดินทางไปประกอบพิธีทางศาสนาที่จังหวัดปัตตานี
หลังเสร็จพิธีก็พาเดินทางกันกลับที่จังหวัดนนทบุรี
ระหว่างที่รถจะเข้าสถานีรถไฟหัวหินขณะที่เพื่อนออกไปละหมาด
พอกลับมาอีกทีมาพบว่านายเอกสิทธิ์เนี่ยจู่ก็นอนแน่นิ่งลงไปกับพื้นรถไฟซะแล้วนะคะ
ปกตินายเอกสิทธิ์มีโรคประจำตัวคือโรคความดันโลหิตระยะหลังเนี่ยอาการเริ่มทรุดลง
เอาล่ะมาถึงไฮไลท์ที่หลายคนจับตาว่าสาเหตุการเสียชีวิตเขาเกิดจากอะไรกันแน่
ใช่โควิดหรือเปล่าครับแพทย์ได้มีการชนสูตรอย่างละเอียดแล้วนะคะ
ตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า ผลปรากฏว่าผลตรวจจากศพ
เป็นลบค่ะเป็นลบไม่พบเชื้อโควิดนะคะ
ส่วนสาเหตุการเสียชีวิตคาดว่าเกิดจากโรคประจำตัว
ก็มีการประสานให้เจ้าหน้าที่สาธารณสุขอำเภอหัวหินนะคะ
ฉีดน้ำยาฆ่าเชื้อบริเวณโดยรอบสถานีรถไฟหัวหิน
เพื่อสร้างความเชื่อมั่นสร้างความมั่นใจให้กับผู้โดยสารนะคะ
ถึงแม้ว่าผลตรวจออกมาเป็นลบก็ตามค่ะ ใช่